คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกว่าชนบุรีท้องฟ้ามัวทั้งเมืองเลย
แล้วก็มีถามมาเยอะเลยว่าเราต้องซื้อไอ้เครื่องวัดค่าฝุ่นละอองติดตัวแล้วไหม
ถามพี่กัดมาด้วยว่าหาซื้อที่ไหนได้บ้าง
คือในโลกออนไลน์เนี่ยยังพอมีอยู่บ้างซื้อผ่านออนไลน์
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้พิกัดแจ้งมาก็ได้นะ
เราเคยให้แจ้งพิกัดร้านขายหน้ากากอนามัยแล้วก็บอกราคามาแล้ว

ใครที่ดูอยู่แล้วก็ในพื้นที่ของคุณเนี่ยมีส่งข้อความมาบอกกัน
ปกรณ์ติดตัวของเราจะเยอะขึ้นเรื่อยนะครับ

คลองเก้าธัญบุรีควันพิษทุกเช้าเลยนะครับ
เป็นห่วงเหลือเกินค่ะสุขภาพของประชาชน
แล้วอีกคนนึงที่ดิฉันเป็นห่วงคืออาจารย์สุภาพค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ก็ภูมิแพ้ด้วย
บางวันที่ค่าสถานการณ์ฝุ่นหนักนี่อาจารย์ก็ฟึดฟัดเหมือนกัน
แต่ช่วงที่ผ่านมาเราเห็นความพยายามของหลายหน่วยงาน
ในการผนึกกำลังร่วมกันในการที่จะแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทย

นี่เป็นบทสรุปผลสะท้อนอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าปัญหาใดก็ตาม
ถ้าสื่อกระตุ้นสังคมให้ความสนใจ
กระบวนการแก้ปัญหาก็จะถูกยกระดับ
ความสำคัญขึ้นมาทันที
เรื่องนี้เรื่องฝุ่นพิษคลุมเมืองเนี่ย
ตอนนี้ยังวิกฤตอยู่แต่ว่า
ถ้าได้ดูกระบวนการแก้ปัญหาวันนี้แล้วเนี่ย
ประชาชนเริ่มมีความหวังขึ้นแล้วครับ
เพราะได้เห็นกระบวนการแก้ปัญหา
ได้เห็นกระบวนการร่วมมือ

อย่างเมื่อวานเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่

ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง

มันดีขึ้นถ้าเราไม่ทำ

ทำดีกว่าไม่ทำ

ทำอะไรได้ดีกว่าไม่ทำ

เราจะเห็นว่ามีทั้งภาครัฐ
ภาคเอกชนนักวิชาการ
ผู้เชี่ยวชาญผู้มีความรู้
ในสาขาต่างผู้ประกอบการ

สามร้อยกว่าคนครับ

มีความหวังขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งว่า
ถ้าจะร่วมมือกันจริงทำกันจริง

ที่จะดีขึ้นมาทันทีคือ

พอเห็นเรื่องเหล่านี้แล้วก็จะหายไป

มลพิษทางอารมณ์ของผู้คน

ทบทวนอีกทีนะครับ

ที่ประชาชนอยากเห็นทำกันอย่างจริงจัง

การแก้ปัญหารถควันดำ

ให้ตั้งด่านตรวจทุกจุด

เพราะว่าเท่าที่ขับขับรถดู
ยังไม่เห็นด่านตรวจควันดำมาก

ยังมีรถควันดำวิ่งกัน

หลายคันก็ยังควันขโมงอยู่
ฉะนั้นเรื่องตรวจควันดำเนี่ย

เราจะต้องเห็นในทางปฏิบัติด้วย

ถ้าตรวจพบต้องหยุดตรงนั้น

แล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการใช้เปลี่ยนน้ำมันด้วย บี ยี่สิบ
ซึ่งจะเผาไหม้ได้มากกว่าและไม่มีมลพิษออกมา
สอง จะมีการสั่งหยุดการก่อสร้าง
จริงจังแค่ไหนตอนนี้มีคำสั่งออกมาแล้วยังหยุดหรือยัง
ถ้าจะหยุดหยุดไปอีกกี่วัน ถ้าไม่หยุดสร้างตั้งแต่ตอนดึกได้ไหม
สร้างกันดึกหลังเที่ยงคืนแล้วพอกลางวันหยุด
เพราะว่าฝุ่นจากการก่อสร้างเนี่ยวันก่อนมีคนให้ข้อมูลว่า
ฝุ่นจากการก่อสร้างไม่ใช่ พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นจากการก่อสร้างเป็น พี เอ็ม สิบ
เป็นฝุ่นขนาดใหญ่ไม่มีปัญหาแต่เมื่อวานเห็นดรปลอดประสบสุรัสวดีบอกว่า
ฝุ่นขนาดสิบนี่แหละมันจะแตกตัวเป็นฝุ่น สองจุดห้า ได้
ฉะนั้นการก่อสร้างรถไฟฟ้าทั้งหลายต้องหยุด สาม การสั่งล้างถนน
จะเอากันจริงหรือเปล่าล้างถนนเนี่ย ถ้าเอากันจริงล้างทุกสายแต่ละเขต
ด่านหน้าร่วมมือกันรถของกอทมรถของเขตไม่พอ
ไปขอรถดับเพลิงมาสิ ไปขอรถ ของทหารมาสิ
เขายินดีให้ความร่วมมือ ฉะนั้นถ้าดาน่าล้างถนนกันทุกเขตทุกสาย
มันต้องดีขึ้น เรื่องการล้างถนนฉะนั้นกำลังจะดูอยู่ว่า
จะทำกันจริงแค่ไหน แล้วเวลาล้างถนนเนี่ย
อย่ามาล้างเอาช่วงที่เขา สัญจรกันนะเอาเลยตีสองถึงตีห้า สามชั่วโมง
ล้างถนนทุกสาย สามเรื่องนี้ ถ้าทำได้จริง
ฝุ่นจะลดลง ลดลงแง่ ส่วนมาตรการเสริมที่นายกเปรยๆว่า
แหม ถ้าเจ้าของตึกอาคารสูงทั้งหลาย ให้ความร่วมมือเนี่ย
แล้วก็ติดเครื่องพ่นน้ำพ่นน้ำด้วยความดันแรงสูงออกมาเนี่ย
มันจะช่วยได้เยอะถ้าช่วยกันทำ อ้าวนายกเปลยไว้อย่างนั้น
เมื่อวานผมไปนั่งคุยกับคุณพันเลิศใบหยก
เจ้าของตึกใบหยกเนี่ยคุณบันเลิศยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ย
คุณพันเลิศบอกว่ายินดีให้ความร่วมมือเลย
ตอนนี้รออยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องประสานมาเมื่อไหร่
ได้ทันทีเพราะบนยอดตึกใบหยกขนาดเนี้ย
เขามีแท้งน้ำขนาดใหญ่บรรจุน้ำได้เท่าไหร่ล่ะ
หกพัน คิว อยู่บนนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เอาเครื่องสูบน้ำเอาเครื่องเครื่องพ่นน้ำที่มีแรงดันสูงอะ
เอาปีนขึ้นไป ไปถึง ตึกใบหยก
พอไปอยู่บนนั้นแล้วยินดีเลยให้ความร่วมมือ
ใช้น้ำเท่าไหร่เต็มที่ ค่าไฟค่าน้ำค่าอะไรต่าง
ที่จะสูบน้ำขึ้นมายินดีให้ความร่วมมือหมด
แล้วก็เชื่อว่าเอกชนทั้งหลายเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือ
แต่ว่า ตอนนี้ก็รออยู่ อาจจะทำกันจริงเมื่อไหร่ไม่รู้
ส่วนประเด็นคำสั่งปิดโรงเรียน มีคนกันแนะกันแหนว่า
ปิดโรงเรียนแล้วทำให้ฝุ่นลดลงมาไหม นายแพทย์ธีรเกียรติ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาบอกว่าไม่ได้ปิดโรงเรียนเพื่อให้ฝุ่นลด
แต่สั่งปิดโรงเรียนเพื่อปกป้องสุขภาพของนักเรียน ทีนี้ปัญหาก็ตามมาอีกครับ
พ่อแม่ที่เคยส่งลูกไปเรียนหนังสือเสร็จตัวเองก็ไปทำงาน
ที่บ้านไม่มีใครอยู่ อ้าวพอโรงเรียนปิด พ่อแม่ไปทำงาน
ถ้าลูกโตแล้วไม่เป็นไรถ้าลูกเล็กเขาจะอยู่กับใคร
อ้าวนี่ก็มีข่าวล่าสุดว่าผู้ประกอบการธนาคาร สองสาม แห่งเขานำร่องแล้ว
ใครเจอปัญหานี้ลูกยังเล็กโรงเรียนปิด ให้ทำงานที่บ้าน
ไม่ต้องมาที่ธนาคาร งานอะไรที่หอบไปทำที่บ้านได้
ไปทำที่บ้านตอนนี้นี่เป็นความร่วมมือ
เป็นภาพสะท้อนที่เห็นว่านี่คือเอกลักษณ์ของคนไทย
พอถึงจุดหนึ่งเราก็ร่วมมือกัน แล้วอีก ภาคส่วนหนึ่งที่
คุณสืบสกุล รายงานข่าวไปแล้วเมื่อสักครู่คือ
ที่เขาเอาเครื่องบินเล็กขึ้นไปบินเพื่อพ่นน้ำดับฝุ่น
อันนี้คนก็ชื่นชมกันเยอะนาวานาวาโทปิยะตรีกานนท์
หรือที่เขามีโรงเรียนการบินกรุงเทพ เขาก็ชักชวนเพื่อนฝูง
แล้วก็จะบินกันรู้สึกว่าจะเริ่มต้นที่ ถนนแถวพระรามสอง
พวกโดรน ยานไร้คนบังคับอะ เมื่อวานนี้เขาก็ไปปฏิบัติการ
ที่ท่านเห็นในจอเนี่ย มันจะลดได้มากน้อยแค่ไหน
อีกเรื่องหนึ่งแต่ได้เห็นว่านี่คือความร่วมมือทุกภาคส่วน
อย่าถามว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล อย่าถามว่าลดได้มากหรือไม่ได้มาก
ไม่ต้องถาม ทำอะไรได้ทำ อ่าทีนี้ถามว่าประชาชนอย่างเราเราเนี่ย
ควรจะทำอะไรได้บ้างหนึ่ง รู้ว่าตัวเองลดควันดำ
ช่วงนี้อย่าออกมาวิ่ง สองฟุตบาทหน้าบ้านช่วยกันล้างได้ไหม
บ้านใครบ้านมันห้องแถวใครห้องแถวมันช่วยกันล้างฟุตบาท
ล้างบิ๊กคลินิ่ง ถ้าทำอย่างนี้แก้ปัญหาได้มาก
สุดท้าย ประชาชนต้องเป็นหูเป็นตา เมื่อวานนี้เห็นภาพภาพหนึ่งที่
ควันดำขโมงออกมาบนยอดตึก เขาถ่ายคลิป แล้วเขาก็แชร์กัน
เจ้าของโรงแรมเดือดร้อนครับต้องออกมาขอโทษขอโพย
อธิบายว่าที่มาของสาเหตุในช่วงยี่สิบนาทีนั้นเนี่ย
ทำไมมันถึงมีควันดำอย่างนั้นออกมา

แล้วเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำอย่างนี้อีก

ฉะนั้นถ้าช่วงนี้เนี่ยใครเห็นรถควันดำ
ใครเห็นแหล่งเกิดควันดำที่ไหน

นายกบอกยินดียินดีที่จะสั่งการ
ฉะนั้นนี่คือวิกฤตที่มากับโอกาส
ร้องแรกแหกกระเชอเรื่องนี้มานานแล้ว

คราวนี้สังคมตื่นแล้วครับ
ไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตา

ตอนนี้เห็นโรงศพแล้วครับ

แล้วโรงงานอีก เจ็ดพัน กว่าโรงเนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ

เรื่องโรงงานก็อีกเรื่องหนึ่งครับ อืมครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
ไปเจอใครช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า
ระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับ